คุณผู้ชมช่วงนี้ดิฉันเห็นใจผู้ประกอบการจริงๆนะ
ถึงแม้ว่ามันจะมีการคลายล็อกดาวน์ออกมาแล้วเนี่ย
แต่ว่ามันมีความยุ่งยากเขาก็ต้องมีการรับจองคิว
รับลูกค้าได้ไม่เท่าเดิมต้องมีการทำความสะอาดรับเป็นรอบ
ร้านเสริมสวยที่จังหวัดแพร่ร้านหนึ่งค่ะ
ตอนนี้เจ้าของขวัญภาวะมากเพราะอะไรรู้ไหม
คือเขาก็ติดกฎเอาไว้ที่หน้าประตูร้านแหละว่า
ลูกค้าที่จะเข้ามาใช้บริการกรุณาสวมหน้ากากอนามัยด้วย

ไม่รู้ลูกค้าไม่พอใจอะไรลืมหน้ากากอนามัยหรือยังไงไม่รู้ค่ะ
เขาเอาแกลลอนน้ำมันมา แล้วจะเผาร้าน
เดินถือเข้ามาในร้านดีนะมีคนห้ามทัน

เนี่ยนี่คือผู้ก่อเหตุนะคะ
เป็นผู้ชายอายุประมาณสักสามสิบห้าถึงสี่สิบห้าปี
เดินถือขวดน้ำมันดุมเข้ามาในร้านเสริมสวยแล้วจุดไฟอะค่ะ
โชคดีมากที่มีคนเห็นก่อน

เนี่ยมีคนเห็นแล้วก็เลยแบบพยายามลากเขาลากตัวเขาออกมาก่อน
เหตุการณ์เกิดขึ้นเที่ยงเมื่อวานนี้ที่ร้านเสริมสวยชื่อว่ากมลรัฐนะคะ
อยู่ในตำบลศพสายอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่
เจ้าของชื่อว่านางสาวกมลรัฐชื่อเดียวกับร้านเลยค่ะ
อายุสามสิบปีเธอเล่าบอกว่าผู้ชายคนนี้เป็นลูกค้าในร้าน
คือจองคิวเอาไว้แล้วก็มานั่งรอรับบริการอยู่

สาม ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเธอก็กำลังให้บริการคิวแรกแรกอยู่ใช่ไหม

สักพักหนึ่งผู้ชายคนนี้ขอคืน
คิวแล้วเดินออกจากร้านไปก็คิดว่าเอออาจจะมีธุระละมั้ง
แบบรอไม่ไหวปรากฏว่าครึ่งชั่วโมงผ่านไป
เดินกลับเข้ามาในร้านแต่ไม่สวมหน้ากากอนามัยค่ะ
เธอก็เลยบอกว่ารบกวนสวมหน้ากากอนามัย
ก่อนเข้าร้านด้วยถ้าเกิดว่าลืมหรือไม่มีเนี่ย
ทางร้านมีขายนะแล้วก็อธิบายเหตุผลว่า
มันเป็นข้อบังคับของสวบคของกระทรวง
ผู้ชายคนนี้เขาก็โวยวายมาบอกโอ๊ยไม่ตัดแล้ว
ไม่ได้ติดโควิดซะหน่อยอะไรประมาณอย่างนี้ค่ะ

แล้วสุดท้ายแล้วลูกค้ารายนี้ก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกไป
แล้วก็กลับมาพร้อมกับขวดน้ำมันสี่ขวด
ในเวลาประมาณไม่ถึงห้านาทีค่ะ

ที่บ้านก็หรือว่าถ้าบอกกลับไปเอานอกจากมีขาย
ที่ร้านฮื้อตีเขาก็เลย อันเอาตีนี้ก็ได้เขายิบมาแล้วนะเจ้ายิบแอดมาแล้วมานั่งเนี่ยนั่งสักพักนึงเขาก็บอกว่า อันที่ว่า
ตัดละอันปีกว่าตัดละปีกันเลยปีเขากันเลย
ลุกขึ้นแล้วก็โวยวายเลยค่ะโวยวาย

วิดคุณยายมาจากไหนมีซิแต่อย่ามาสร้างให้ผมใส่อย่างประมาณเนี้ยแล้วก็มีคำพูดที่ว่า
เขาพูดมากี่ครั้งแล้ว เอากอจะเอากอเขาขับรถมอเตอร์ไซค์ออกไป แถมสักประมาณสองสามนาทีเขาก็ถือขวดน้ำมันมาสี่ขวดค่ะ
เบื้องต้นเธอก็ไปแจ้งความเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะที่จะให้ตำรวจเรียกตัวผู้ชายคนนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ